ช่วงนี้มาแรงเหลือเกินนะคะสำหรับคุณนัทเกษรินค่ะ
เพราะว่าอะไรช่วงนี้เธอก็รีวิวอาหารเกี่ยวกับปลาเค็มใช่ไหม
ถูกชาวเน็ตจับโยงไปโยงมาอ้าวงานเยอะซะงั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ไปดูความสวยของเธอหน่อยละกันจ้า
พอกับดราม่าที่บางคนก็เข้ามาถล่มหนักว่า
แนทเกดซีเรนใส่ชุดว่ายน้ำไปออกกำลังกายเนี่ย
แถมร้องเสียงดังเหมือนตั้งใจยั่วใครหรือเปล่า
เจอแบบนี้แน็ตจะว่ายังไงไปฟังค่ะ
คนจะเห็นว่าแท็ตใส่บิกินี่ออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ค่ะ
พอเราใส่บิกินี่ออกกำลังกายแล้วใช้ผลิตภัณโลซี่ไปด้วยนะ

คือไม่มีกลิ่นอับสามารถแหกให้หักขาตีรังกาเล่นได้เลยค่ะ
ยืนยันว่าไม่ได้อนาจารย์อะไรนะ
อนาจารย์ค่ะเพราะว่าจริงแล้วฟิสเน็ตส่วนใหญ่
ถ้าเราไปดูพวกกลุ่มฝรั่งที่มีกลุ่มฝรั่งเล่นเนี่ย
เขาใส่เสื้อผ้ากันยิ่งกว่าแน็ตอีกค่ะ
ก็โอเคเขาก็ไม่ได้ไปใส่เดินข้างนอก

ว่ารีวิวขายปลาเค็มไม่ใช่

อันนี้รีวิวคือจุดซ่อนเล้นของผู้หญิง
ทำความสะอาด ลดความอับชื้นอะไรอย่างนี้